ตำรวจได้วิสามันฆาตกรรมคนร้ายนะครับที่ไปก่อเหตุยิงตำรวจเสียชีวิต
ขณะที่เข้าจับกลุ่มคดียาเสพติดวันนี้
หลังคนร้ายยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนี
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ปลอกกระสุนที่เกิดจากการปะทะกันบริเวณป่าเฉียงเขาบ้านดงมะตืน
ตำบลแม่ไร่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มนายพรชัยศรีสวัสดิ์อายุ สามสิบเก้า ปี
ผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับคดียาเสพติดและยิงร้อยตำรวจเอกนพพรยาวิราช
ช่วยราชการกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเสียชีวิต
และร้อยตำรวจเอกยศนัยชัยวงศ์รองสารวัตรสืบสวนบาดเจ็บสาหัส
เฮือนภูวิวรีสอร์ทอำเภอเมืองเชียงรายเมื่อวานนี้
แต่นายพรชัยยิงต่อสู้กระทั่งถูกเจ้าหน้าที่วิสามันเสียชีวิตเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ครั้งนี้เริ่มต้นจากการปูพรมเข้าตรวจสอบบ้านสวนป่า
ตำบลแม่ฟ้าหลวงพื้นที่ตะเข็บชายแดนอำเภอแม่ฟ้าหลวง
โดยการนำของพลตำรวจตรีพงเดชพรมมิจิตร
ระดมกำลังผสมทหารพรานและตำรวจสองร้อยนาย
สแกนพื้นที่ค้นหาตัวคนร้ายแบบคลิก

กดดันภาคพื้นดินและนำเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจ
ร่วมปฏิบัติการบินกดดันคนร้ายด้วย
ปฏิบัติการเป็นผลเมื่อพบตัวนายพรชัย
กำลังวิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่ขึ้นดอยช้างมูก

เพื่อนร่วมขบวนการค้ายาเสพติดนำทางหลบหนี
ก่อนจะเกิดการปะทะกันระหว่างผู้ต้องหากับเจ้าหน้าที่
บริเวณป่าเฉียงเขาบ้านดงมะตืนตำบลแม่ไร่อำเภอแม่จันทร์
นายพรชัยเริ่มเปิดฉากยิงเพื่อเปิดเส้นทางหลบหนี
จนนำไปสู่การวิสามันคนร้ายของเจ้าหน้าที่
ส่วนนายวรพงศ์เจ้าหน้าที่สามารถไล่ล่าจับตัวได้
อยู่ระหว่างควบคุมตัวไปสอบสวนขยายผลต่อไป
ขณะที่ศพของร้อยตำรวจเอกนพร
จัดพิธีรดน้ำศพอย่างสมเกียรติที่วัดเชียงยืน
โดยพลตำรวจโทพรมธรภาคอัด
รักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ก่อนที่ญาติจะเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลที่ภูมิลำเนา
ณ วัดร่องศาลาอำเภอแม่ลาว

อยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน